ดูเรื่องนี้ค่ะที่กลายมาเป็นเรื่องใหญ่ของเมื่อวานนี้นะคะ
เกิดขึ้นตอนสายประมาณแปดโมงจากเก้าโมง
จ่าทหารคลั่งแล้วก็ไปเจาะยิงเพื่อนร่วมงาน
เสียชีวิตสองได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วิทยาลัยการทัพบกแถวดุสิตนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูคลิปต่อไปนี้
ซึ่งประมวลเหตุการณ์หลังจากเกิดเหตุ
จนถึงตอนที่ตำรวจพยายามจะเกลี้ยกล่อม
ให้จ่าทหารคลั่งคนนี้ยอมมอบตัวค่ะ

เนี่ยเหรอ ไปดูดิหัวหน้าลงไปคนนี้แหละ คนนี้เหรอ เอาแล้วไอ้ป้อมหน้า
นี่ไงกระเป๋านี่ไง ปืนอยู่ข้างๆอะ นั่นไงปืนอยู่นะ
ก็เป็นเพื่อนทหารนะพี่นะ

กับใครไม่รู้ น่าจะได้สติคืนมานิดหน่อยแล้วล่ะ ไม่ไม่ถึงกับข้างเครื่องอะไรเนี่ย
พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ อยู่แล้วก็จะคุยกัน
ที่ไอ้สองสอง

จับแล้วพี่เดินเดินมาแล้ว

แล้วนี่หว่าใช่ค่ะคุณผู้ชมอีกสองปีเกษียณอายุห้าสิบแปดแล้ว
แล้วนี่เมื่อกี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นภาพสุดท้าย
คือตอนที่ตำรวจสองคนขนาดข้าง
เป็นตำรวจสนดุสิตค่ะไปปิดล้อมตรงหน้ากรมยุทธศาสตร์ศึกษาทหารบก
ที่ข้างในเนี่ยก็จะมีวิทยาลัยการทัพบกเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ถนนเทิดดำริเขตดุสิตที่กรุงเทพไปจับตัวจ่าสิบคนนี้
จ่าสิบเอกยงยุทธ์มังกรกิมค่ะเป็นเสมียนวิทยาลัยการทัพบก
กรมยุทธศึกษาทหารบกค่ะ หลังจากที่ก่อเหตุตอนเช้าเลยอะ
โมงห้าสิบโดยประมาณเอาปืนพกสั้นเก้ามมเข้าไปถึงนะ
ไปยิงเพื่อนร่วมงานในอาคารวิทยาลัยการทัพบกค่ะ
ที่อยู่ในเขตของกรมยุทธศึกษาทหารบกเนี่ยนะคะ ครับ
แล้วก็เลยทำให้มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นเสมียนเสียชีวิต
คือจ่าสิบเอกนพรัชอินทสุนทรอายุห้าสิบแปดปี
โดนยิงหัว อันนี้เสียชีวิตเลย ครับ
อีกนายหนึ่งก็คือจ่าสิบเอกประการสินส่งอายุ สี่สิบหก ปี ก็โดนยิงที่หัวเหมือนกัน
แล้วจ่าสิบเอกประการไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลวัชิระ
อีกคนนึงที่ไปพยายามจะช่วยจ่าสิบเอกประการก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธปัญญานุวัฒน์

หลังจากนั้นนะตัวผู้ก่อเหตุก็เดินไปหน้ากรมยุทธศึกษาทหารบกแล้วตอนแรกมันก็มีข่าวออกมาไงว่าเนี่ย
จ่าคลั่งคนนี้ประกาศว่าจะยิงให้ครบสิบคนแล้ว ตั้งใจจะมายิงทหารสัญญาบัตรตั้งใจจะมายิงหัวหน้า ตำรวจนะเข้าไปพยายามปิดล้อมแล้วก็ไป เออ
เนี่ยค่ะช็อตเนี้ย ตำรวจนี่อยู่ระยะใกล้มากเลยนะ เราเห็นมือของเขาใช่ไหมเห็นมือของจ่าสิบเอกยงยุทธเนี่ยเหมือนกับยกมา แล้วสักพักหนึ่งค่ะเนี่ยมืออีกข้างหนึ่งก็ยกมาจังหวะนั้นแหละที่ตำรวจเดินเข้าไปเดินเข้าไปใกล้ประชิดตัวแล้วก็สามารถคุมตัวได้นะ ใครับ เออ ฮะ อาใช่ ถือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เสี่ยงชีวิตเลยนะ ช่ นี่นี่จังหวะนี้ตอนที่ออกมาตอนแรกยังไม่มอบตัว
เหมือนกับคุยโทรศัพท์อยู่ มือขวาแล้วมือซ้ายที่วงอยู่บาร์อาจจะบังอยู่นะคะ มีปืนถือปืนอยู่นี่นี่นี่อัน เนี้ยถือปืนอยู่ก็เป็นจังหวะที่ตำรวจน่ะค่อยๆต้องค่อยๆขยับวงล้อม เข้าไปใกล้ๆเพื่อเจรจาค่ะ ทีนี้นักข่าวของเรานะได้ไปคุยกับคนที่รอดตครับอา อา ครับ อืม
ตุการณ์นี้มาค่ะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ชั้นสองแล้วตอนนั้นเนี่ยนะตัวจ่าสิบเอกนพรัตน์ซึ่งเป็นผู้ตายน่ะนั่งทำงานอยู่ในห้อง กราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมเห็นค่ะเสื้อขาวๆครีมๆนั่งอยู่ที่โต๊ะอะเสื้อเหลืองเนี่ยนะคะทีนี้ จ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุครับ
เดินเข้ามาถือปืนมาแล้วก็ยิงไปที่หัวจ่าสิบเอกนพรัตน์นัดหนึ่งค่ะ
เพื่อนที่อยู่ในห้องน่ะพยายามจะไปช่วยนะแต่จ่าสิบเอกยงยุทธ์คนก่อเหตุ
ก็ยิงซ้ำไปอีกรอบหนึ่งอีกนัดหนึ่งอะค่ะทีนี้จ่าสิบเอกนพรัตน์เสียชีวิตเลยค่ะ
แล้วเพื่อนทหารตกใจกับเหตุการณ์กระโดดหน้าต่างหนีออกมาเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นยังไม่จบค่ะเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินออกจากห้องไป
นี่คนที่ยืนสูบบุหรี่อยู่หันหลังคนนี้คือจ่าสิบเอกประการ
สูบบุหรี่อยู่ตรงทางเดินนะคะ
แล้วผู้ก่อเหตุยิงจากด้านหลังนัดหนึ่ง
เพื่อนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะลากตัวจ่าสิบเอกประการเนี่ยจากชั้น สอง อ๋อนี่ไงจะพา
นี่นี่ใช่ค่ะมาถึงท้ายกระบะ
ใช่ค่ะจังหวะนี้จะเอาตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วคนก่อเหตุเดินตามลงมา
เอาปืนยิงเข้าไปที่กลุ่มเพื่อนที่ช่วยเหลือ
โอ้โหรอบนี้กระสุนไปโดนจ่าสิบเอกยงยุทธ์คนเจ็บนะ
เขาโดนยิงที่แขนเพื่อนทหารคนอื่นหนีไป
แล้วตัวผู้ก่อเหตุก็เดินมายิงซ้ำ
นัดที่สองที่หัวของจ่าสิบเอกประการจนตาย
โอ้โหเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
ถามว่าจ่าสิบเอกยงยุทธ์จะก่อเหตุด้วยมูลเหตุจูงใจอะไรได้บ้างเนี่ย
ปมเหตุนี้ครับพลตรีบุรินทองประภัย
ท่านเป็นผอสำนักงานพระธรรมนุนทหารบกก็เปิดเผยว่า
น่าจะมาจากการที่จ่าสิบเอกยงยุทธ์คนก่อเหตุนะ
น้อยใจ น้อยใจเรื่องที่ทำงานครับเพราะอะไร
เพราะเขาไม่ได้ข้อกั้นโต๊ะทำงานเหมือนเพื่อนร่วมงานคนอื่นเขา
เขาก็เลยคิดไปเองว่าไม่มีความสำคัญ
คุณผู้ชมฮะจ่าสิบเอกยงยุทธ์เนี่ย
เคยมีประวัติต้องผ่าตัดสมองด้วยนะเพราะ ท่านประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบปีก่อน ค่ะ
ท่านก็ต้องรักษาตัวอยู่ตลอดก็มาทำงานบ้างไม่ได้มาบ้าง
มีอารมณ์ฉุนเฉียวด้วยโมโหง่าย
และเคยทำร้ายคนในบ้านทำร้ายเพื่อนบ้านมาแล้ว

จ่าสิบเอกยงยุทธ์ไม่ได้ทานยาต่อเนื่องครับ
เลยคาดว่าอาจจะทำให้อาการเนี่ยมันกำเริบขึ้นมา
ท่านพลตรีบุรินยืนยันด้วยว่าทั้งคนตายและคนเจ็บ

ก็บอกทั้งสองคนเป็นคนอัธยาศัยดี

จ่าสิบเอกยงยุทธ์บอกจะยิงให้ได้สิบคนเนี่ย
อันนี้ท่านบอกว่าเป็นการมโนภาพไปเอง

หน่วยต้นสังกัดเนี่ยจริงไม่อนุญาตให้พกปืน
เพราะว่าเป็นหน่วยงานด้านการศึกษาก็คือ

ใช่เพราะว่าตอนแรกที่ถามก็ถามกับทหารที่อยู่ในนั้น
ว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่มีการตรวจอาวุธเหรอ
ป้อมข้างหน้าก่อนจะเข้ามาข้างในเนี่ย
คือทางทหารที่เขาอยู่ในวิทยาลัยการทัพบกก็บอกค่ะ
บอกว่าจริงพอมันเป็นหน่วยงานด้านการศึกษา

แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นหน่วยงานอาจจะมีคลังอาวุธ
อาจจะต้องมีการตรวจสอบว่าเอาอาวุธออกไปอะไรยังไงนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็เปิดเผยเรื่องนี้ค่ะ
ว่าจากการที่คุมตัวจ่าสิบเอกยงยุทธ์ผู้ก่อเหตุได้
แล้วก็เอาตัวมาสอบเนี่ยนะยังให้การวกวนยังพูดแบบสับสนอยู่
แล้วก็มีการสอบปากคำเพื่อนร่วมงาน
สอบปากคำครอบครัวไปประมาณสิบกว่าปากค่ะ

ที่เคยรักษาอาการทางสมองของจ่าสิบเอกยงยุทธ์
ที่บอกว่าเคยประสบอุบัติเหตุแล้วก็ผ่าตัดเมื่อสิบปีที่แล้วใช่ไหม
อันนี้ต้องมาสอบปากคำประกอบการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหา

ว่าตัวจ่าสิบเอกยงยุทธ์ผู้ก่อเหตุจะมีอาการทางจิตหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอการประเมินจากทางแพทย์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ